เรื่องนี้เธอแบบบอกเลยว่าก็ต้องเวอร์วังกันนิดนึง
หลายคนเขาบอกว่าอุ๊ยเธอเวอร์ตลอด
ไม่เป็นสองรองใครหรอกนะสำหรับใบเตยอาสยาม
แต่เรื่องนี้ต้องขอเวอร์เพราะว่าจะแต่งงานทั้งที

โอ้โหฉ่ำมงมากจ้ะ สะพรึงค่ะเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่าใบเตยเนี่ยเขาเลือกชุดอะไรรู้ไหม
อะไรคะแน่นอกชุดซิกเนเจอร์ของตัวเองอะ
งานนี้ใบเตยบอกว่าโอ๊ยนี่แค่พรีเวดดิ้งนะนี่เบานะ
ยังมีอีกเซตที่จะบินไปถ่ายที่ภูเก็ตบ้านเกิดเธอด้วย
ส่วนชุดเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป๑๐ชุดเท่านั้นเอง
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอบคุณเจ้าบ่าวผ่านสื่อตรงนี้เลยว่า
ควักทุกบาททุกสตางค์เกือบสิบล้านเพื่องานนี้
ส่วนสินสอดจะจัดหนักขนาดไหน
เตยบอกว่าเดี๋ยวไปรอลุ้นกันเอาเองนะคะ
พร้อมย้ำด้วยว่าอย่าดราม่าเรื่องอวดรวยกันเลย
แต่งงานครั้งเดียวในชีวิตก็อยากจะให้มันดีที่สุดละจ้า
เต็มที่คือเราก่อนแต่งเนี่ยจะบอกว่า
ตอนที่ตกลงแต่งหาโรงแรมอะไรเนี่ยไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินเลย
ครั้งหนึ่งในชีวิตคือบ่าวสาวทุกคนแหละทุกคู่
แต่ว่าก็จะใช้คำนี้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะก็หมดตัวค่ะ
รวมกันหลาย ๆ ส่วนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าส่วนเดียวคือ
แล้วก็คืออันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เจ้าบ่าวต้องเสียด้วย

สินสอดเนี่ยก็อยากให้พี่ๆรอดูวันนั้นนะคะ

เราก็คาดหวังเรื่องอื่นเนี่ยไม่อยากให้ให้คิดดราม่าใดทั้งสิ้นจากงานแต่งงานครั้งนี้
เพราะว่าใบเตยกับพี่แมนอย่างที่บอกว่าเราเต็มที่เราทุ่มทุน
แล้วก็เราอยากให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นจริง

ก็ถือว่าสิบล้านไม่
ใบเตยทำงานมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่พี่แมนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่

จิ๊บไม่ได้อวดไว้ซะหน่อยเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสินสอดจะกองขนาดไหน